เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้หญิงคนนึงเนี่ยบอกว่าโอ้โหต้องเอาแม่อายุแปดสิบกว่าแล้วนะ
เอาหลานสาวอีกสามคนรวมแล้วเป็นห้าชีวิตเนี่ยไม่อยู่ที่บ้านแล้ว
หนีออกมามาอยู่ริมถนนมาอยู่ในที่ของคนอื่น
ถามว่าทำไมต้องทำขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมที่บ้านน่ะไม่กล้าอยู่แล้วจ้ะ
ลูกอะลูกชายเป็นทาสยาเสพติดขู่จะทำร้ายตลอดเลย ก็เลยต้องหนีตายมาเนี่ยคุณโอ้ โห

เขาบอกว่าเนี่ยฉันมาอาศัยเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแถวนี้
มีอาหารการกินก็ทำกันแบบนี้เลยค่ะ
นอนกลางดินกินกลางทรายแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วเราไปเจอกับคุณป้านาฏโชคสิริอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
อยู่ตรงริมถนนสายชัยภูมิศรีคิ้ว รอยต่ออำเภอเมืองอำเภอจตุรัสที่ชัยภูมิเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยดูสิป้าก็ต้องเอาแม่ออกมา
แม่ป้าก็อายุเยอะแล้วนะแปดสิบหกแล้วแล้วป้าก็ยังมีหลานอีกสามคน
เนี่ยมาเลี้ยงเป็ดแล้วก็มาเนี่ยจับปลาตักน้ำมาทำอะไรกินแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเหมือนคนที่ต้องหกระเหินเร่ร่อนเลยเนอะ
ใช่ค่ะระหกระเหเร่ร่อนแบบนี้แล้วถามว่าอ้าวต้องทำขนาดนี้เพราะว่าอะไร
ลูกป้าน่ะเมื่อก่อนเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวนะลูกคนโตเนี่ย
แต่พอเขาเลิกกับเมียไปเนี่ยอาการก็เปลี่ยนไป
งานการไม่ทำเลยติดยาติดยาอย่างเดียวไม่พอคุ้มคลั่งอีก
นี่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลูกฉันเนี่ยขู่ขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวจะเผาบ้าน
ฉันก็กลัวสิไปบอกตำรวจให้ตำรวจไประงับเหตุแต่ก็ไม่ทันอะ
ลูกชายเผาบ้านไปแล้วแล้วบ้านเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของครอบครัว
โดนเผาไปหมดสิ่งที่เอามาได้นะเอาได้แค่เสื้อผ้า
แล้วก็พ่ออ้อมของหลานคนเล็กหลานสามขวบคุณผู้ชม
เอาออกมาได้แค่นี้ทีนี้ค่ะคุณป้าเองก็บอกว่ากลัวมากเลย
กลัวว่าลูกชายจะอาฆาตที่ฉันไปแจ้งตำรวจ
แล้วบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าพ้นโทษเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาฆ่าทุกคนให้หมดเลย
ทีนี้ก็เลยทำให้ป้าแกก็ไม่กล้ากลับเข้าไปอยู่ในที่ดินของตัวเองนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ป้าบอกว่ากังวลเหลือเกิน
แล้วก็ยกมือไหว้แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ชาวบ้านเขาหาว่าครอบครัวป้าติดโควิด
แล้วก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงตอนนี้คนเขาก็กลายเป็นรังเกียจแล้วเอาฟังป้าหน่อยค่ะ ฉันก็บ่คิดบ่ฝันว่าลูกชายฉันจะเป็นคนจังซี่ แต่เขาดีมาตลอด เขาให้กินทุกอย่างเขาส่งเสียทุกอย่าง ชาวบ้านก็ได้พูดว่าโอ้ดีเนาะลูกเจ้า หามาเลี้ยงครอบครัวเจ้าสบายแล้วเนาะจะเข้าในวงการยาเสพติดเพราะเบิ่งจากอาการแล้ว
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขาตลอดเขาก็บอกว่าเขาใหญ่แล้ว พักหลังมานี่เริ่มมีอาการหนัก จนฉันว่าระแวงต้องเอาหลานหนี
ดูสิมันเป็นเหมือนกับเป็นแค่ผ้าใบมากันกลางลมแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พวกน้ำเอ่ยข้าวเอ่ยก็ไปขอมาจากวัด
ไม่ก็ไปตักน้ำจากแหล่งน้ำเอามาใช้
ทีนี้ถามว่าพอมันเป็นข่าวไปได้รับการช่วยเหลือหรือยัง
ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ
บริษัทเมรัยชัยภูมิเป็นบริษัทเอกชน
ก็มามอบน้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตรมอบให้ห้าสิบแพ็คเลย
ให้กับคุณป้านาฏเอาไว้ใช้เอาดื่มด้วยทำอาหารด้วย
แล้วก็นายอำเภอจตุรัสหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็อบตละหารก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยี่ยนไปสอบถามข้อมูลนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทางนายอำเภอนายวรสิทธิ์พุทธจีบเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะรับเด็กแล้วก็ครอบครัวไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัว
ส่วนคุณป้านาฏอยากจะดูแลหลานอยากจะดูแลแม่เอง
เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในบ้านพักเด็กเนี่ยป้าแกก็กลัวไงว่าจะไม่ได้ออกทำมาหากิน
ทีนี้พอได้รับการช่วยเหลือแล้วมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเนี่ย
คุณป้าแกก็บอกว่าสบายใจขึ้นนะอย่างเรื่องความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่บอกเลยบอกว่าป้าป้าทำใจให้สบายนะ
ลูกป้าเนี่ยจะไม่ออกมาทำร้ายอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นการสยบข่าวลือเรื่องของการติดโควิดด้วย
คือคุณป้าจะได้ใช้ชีวิตได้ค้าขายได้ใช้ชีวิตในหมู่บ้านตามปกติ
คุณผู้ชมแล้วเมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้ไม่ได้ไปหาที่ริมถนนแล้วนะเพราะว่าคุณป้าเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านแล้ว
มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเรื่องที่คนในชุมชนเนี่ย
แล้วพอตรวจแล้วผลก็ไม่ติดโควิดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยเหลือเบื้องต้น
เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยต่อไปด้วยแล้วก็เรื่องของลูกชายที่เผาบ้านไปเนี่ยนะคะ
ลูกชายเนี่ยก็โดนตำรวจแจ้งข้อหาวางเพลิงส่งตัวฝากขังไปแล้ว
ป้าก็บอกว่าเอางี้ก็ขอให้แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมที่ทำมาละกันอยากให้เขาสำนึกได้อะ
ตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำเกิดออกมาจะได้ไม่ทำตัวแบบนี้อีกนะคะ